หนุ่มบุกยิงเพื่อนสนิทหลอนระแวงเล่นชู้เมีย
คือยิงตายสองคนนะเป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่ง
แล้วก็เป็นญาติศักดิ์มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกันคนหนึ่ง
โอ้โหกลัวจะโดนตีท้ายโอ้โหเลือด

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านพักหลังนี้คุณผู้ชมครับ
ที่บ้านหนองกระบากอำเภอวัดโบดจังหวัดพิสุนุโลกครับ
กลางดึกเมื่อวานนี้ครับตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบผู้เสียชีวิตสองศพเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
คือในแวงในแวงจันทคุณอายุสี่สิบสองปี
เจ้าของบ้านถูกยิงนะครับคุณผู้ชม

แล้วก็นายมนูจันทคุณอายุสามสิบเจ็ด
คนนี้ก็ถูกยิงด้วยปืนกระบอกเดียวกันชนิดเดียวกันนั่นแหละ
เข้าไหนอะเข้าริมฝีปากคุณผู้ชม
เข้าริมฝีปากหนึ่งนัดส่วนมือปืน
คนยิงก็คือนายบาดินพาพิมอายุสี่สิบเอ็ดปีหนีไปแล้ว

ครอบครัวไปรับศพในแวงกลับมาบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
ซึ่งนางสายทิพย์นะครับเป็นเมียของนายแวงเนี่ย
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุบาดินขี่มอเตอร์ไซค์มา
พกปืนมาด้วยแล้วบังคับให้มนูขึ้นรถไปด้วยกัน

จากนั้นนายบาดินครับบังคับให้นายแวงกับนายมนู

ลงเสร็จปั๊บบาดินกล่าวหา

ไปมีสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเมียของบาดิน
หลังจากนั้นบาดินก็ใช้ปืนยิงทั้งสองคน

มันไม่ใช่เรื่องจริง คือเพื่อนเนี่ยตายเพราะไม่ใช่เรื่องจริง
คือหาเรื่อง แล้วมันโหด แล้วมันเป็นเพื่อนเรียนด้วยกันด้วย
แล้วเนี่ยถ้าตำรวจจับมันไม่ได้ ไม่รู้มันจะฆ่าใครอีก
เพราะมันติดสันดารอยากฆ่า แต่ดูแล้วมันเป็นประสาทไปแล้ว
คุ้มข้าง มันคุ้มข้าง เมื่อคืนมันคุ้มข้างมาก
ผมถามอีกนิดนึงว่าทั้งคู่เคยมีปัญหากันก่อนไหม
ไม่มีเลย มันมันเป็นไปเอง
ส่วนครอบครัวของนายมนูเนี่ยนะครับนำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ
โดยนางบุญเรียมแม่ของนายมนูเนี่ยเล่าแบบนี้ฟังฟังฝั่งมนูเขาบ้าง
ลูกชายกับคนก่อเหตุสนิทกันนะ
คือยอมรับแหละว่าสองคนนี้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
คือลูกชายเนี่ยเคยเสพยาเสพยาจนหลอนนะครับ
แล้วเข้ารับการบำบัดแต่ก็ยังเสพอยู่นะ
ส่วนสาเหตุเนี่ยไม่ใช่นะครับแม่บอกไม่ใช่หรอกไม่ใช่เรื่องชู้สาว
แต่คาดว่าบาดินมันก็หลอนยาเหมือนกันคิดไว้เองนะครับ
เห็นภาพคนอื่นในกล้องวงจรปิดที่บ้านแล้วคิดว่าเป็นนายแวงนะครับ
พี่ลูกน้องของนายมนูเนี่ยนะครับแล้วแอบคิดว่าจะแอบเข้าไปตีท้ายครัว
ขณะที่อดีตภรรยาของนายบาดินนะอดีตภรรยาเล่าบอกว่า
สาเหตุไม่ได้มาจากเรื่องชู้สาวหรอกนักข่าว
แล้วก็บาดินเนี่ยคงหลอนยาเพราะเธอกับบาดินเนี่ยเลิกกันได้ปีกว่าแล้ว
นะครับแล้วก็เซ็นใบหย่ากันไปเมื่อสามมกราคมที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็กลับมาคบกันอีกครั้งนะครับแล้วก็เลิกกันอีกนะ

คือพี่ชายของนายบาดินแต่นายบาดินเข้าใจผิด

ขณะที่ตำรวจยังล่าล่าตัวบาดินอยู่นะครับ
นะครับหาอยู่ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
ไปตรวจค้นที่บ้านของนายบาดินนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
เจอโทรศัพท์มือถือสองเครื่องแล้วก็ชิ้นส่วนของปืนไม่ทราบขนาดไม่ทราบชนิด
แล้วก็กระสุนปืนด้วย ในรถเก๋งของบาดินไปเจอกระสุนปืนเหมือนกันนะ
ขนาด ห้าจุดห้าหกนัดหนึ่ง
สำหรับบาดินประวัติของเขานะครับติดคุกในคดีฆ่าผู้อื่นมาแล้ว
และยังเป็นขาใหญ่ขาใหญ่คือผู้มีอิทธิพล
เขาว่านะ ในพื้นที่อำเภอวัดโบสถ์พิษณุโลกด้วยครับคุณผู้ชมครับ อืม